ช่วยกันตามหาผู้หญิงคนนี้หน่อยนะฮะเมื่อสองสามปีก่อนก็เป็นคนปกติทั่วไป
แต่ล่าสุดเธอกลายเป็นคนความจำเสื่อมเพราะไปจับงูเหลือมตัวใหญ่มากิน
เขาบอกว่ามันเป็นงูเจ้าที่แล้วก็หายไปยังหาไม่เจอเลย
นะตามภาพนี้ใครเจอช่วยกันแจ้งบ่อแสมาหน่อยนะครับ
ให้ช่วยกันแชร์ช่วยกันแจ้งเบาะแสคนหายครับผู้หญิงคนนี้คือนางสาวสำอางเพชรสงครามอายุหกสิบสองปี
เธอเป็นโรคความจำเสื่อมหรือว่าอัลไซเมอร์นะฮะหายออกจากบ้านไปจากที่บ้านหมู่แปด
บ้านดงหลงตำบลท้ายดงตั้งแต่วันที่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมานะฮะ ญาติญาติเนี่ยออกตามหาก็ยังไม่เจอตัว
เมื่อวานเนี่ยหลายฝ่ายร่วมกันออกติดตามตัวหาตัวนางสำอางอีกครั้งนะก่อนเดินทางญาติก็มีการจุดทูปขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง
ขอให้เจอตัวผู้สูญหายละกันอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยขอให้เปิดทางให้ได้เจอกันนะครับ
พอจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางเสร็จก็ค้นหาตามที่ต่างๆนะฮะในพื้นที่ตำบลวังโป่งค้นหาไปสิบเอ็ดชั่วโมงก็ยังไม่เจอตัวคุณผู้ชมตามป่าตามดงก็ไม่เจอ นะทีนี้ไปถามหลานสาวผู้สูญหายชื่อว่านางสาวประคองเขาบอกว่า
เหตุที่นางสำอางหายตัวไปญาติพี่น้องลงความเห็นเชื่อว่าก่อนเขาหายตัวไปนะเขาไปจับงูเหลือมตัวใหญ่มากินเมื่อสองสามปีก่อน
ตอนแรกเป็นคนปกตินะฮะเป็นคนปกติเลยนะหลังจากกินงูเหลือมตัวใหญ่ไปเนี่ยน่าจะเป็นงูเจ้าที่นะเขาบอกว่าอาการเริ่มแปลกเริ่มเปลี่ยนไป
ทางญาติเองก็พยายามจะไปพึ่งหมอดูเพื่อแก้ไขปัญหานี้ได้คำตอบว่า
เขาไม่ยอมเขาจะเอาจนตาย
หมายถึงงูเจ้าที่นะสื่อสารมาจากทางด้านหมอดู
อย่างนี้เขาบอกว่าเขาไม่ยอมเขาจะเอาจนตาย
จนกระทั่งยายสำอางหายตัวไปหนึ่งเดือนแล้วก็ยังหาไม่เจอ
ไม่รู้เป็นเพราะว่าความเชื่อมเรื่องของงูเจ้าที่
หรือว่าเป็นเพราะว่าอาการโรคความจำเสื่อมที่หาทางกลับบ้านไม่ได้หรือเปล่านะฮะ
ทางด้านของป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตำบล อบตท้ายดงนะ

ก็บอกว่ายายสำอางเนี่ยเคยหายออกจากบ้านหลายครั้ง
แต่ทุกครั้งตามหาจนเจออย่างปลอดภัย
แต่ล่าสุดเนี่ยเดือนหนึ่งแล้วยังหาไม่เจอก็ยังคงค้นหากันต่อไป
ย้ำอีกครั้งนะฮะขึ้นรูปบ่อแสของผู้สูญหายอีกทีหนึ่ง
ถ้าใครเจอคุณยายสำอางคุณป้าสำอาง
โทรศัพท์มาได้ที่เบอร์ที่ปรากฏบนหน้าจอ
ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สาม แปด สี่ สี่หรือว่าเบอร์มือถือซึ่งเป็นเบอร์ของลูกสาวของป้าสำอาง
โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ